เราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่ารายงานที่วันนี้
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกของสบคได้แถลงออกมา
คือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่๑๑๑รายแม่
เราก็หายใจไม่โล่งท้องอีกแล้วนะฮะ
วันก่อนห้าสิบเอ็ดรายแล้วก็สามสิบแปดราย
พอวันนี้๑๑๑รายนะครับ

กลุ่มผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
รวมทั้งสิ้นสามสิบเจ็ดราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สิบเอ็ด ราย
ก็เป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
แล้วก็ไปสารที่ชุมนุมชนอีกสามราย
แล้วก็มีอาชีพเสี่ยงสี่ราย

ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอีกสองราย
แล้วก็กลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก ยี่สิบเอ็ด ราย
แต่กลุ่มใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่สามที่วันนี้นะฮะ
คุณหมอทวีสินให้ความสำคัญอย่างมาก
นั่นก็คือกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

เล็บไว้ว่าเดินทางกลับจากอินโดนีเซียนะครับ
รายนี่ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากนะฮะ
นอกจากนี้นะครับพบผู้เสียชีวิตสามราย
รายเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะครับ
รายแรกนะครับก็คือถือว่าเป็นรายที่ ยี่สิบแปด นะคุณเนาะ
เป็นชายชาวรัสเซียอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ
ก็มีประวัติเดินทางไปภูเก็ต

แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล
และกลับบ้านกักตัวเองที่บ้านนะฮะ
คือจากภูเก็ตแล้วก็กลับไปพัทยา

แต่ว่าเสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า เมษายน
อันนี้ชาวรัสเซียวัย สี่สิบแปด ปีนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยนะครับ
เป็นชายสัญชาติอินเดียวัย หกสิบเก้า ปี

เป็นโรคประจำตัวก็คือเบาหวานหัวใจ
แล้วก็รักษาอาการโควิด ยี่สิบห้า มีนาคม
เสียชีวิตวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ
แล้วก็รายที่สามสิบซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตในไทยเนี่ย
ก็คือชายชาวอเมริกันนะครับ
มีโรคประจำตัวก็คือโรคไตเรื้อรัง
ป่วยโควิด สิบเก้า วันที่ เก้า มีนาคม
รักษาในโรงพยาบาลในบุรีรำ
แล้วก็เสียชีวิตวันที่ เจ็ด เมษายน
นี่ก็คือผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามราย
แล้วก็รวมแล้วยอดสะสมผู้เสียชีวิตในบ้านเราคือ สามสิบ ราย
ขณะที่ยอดผู้ป่วยสะสมในบ้านเรา
มีจำนวนทั้งสิ้น สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย
แต่ที่เราต้องแจ้งว่ามีผู้ที่หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว

ส่วนผู้ติดเชื้อก็ยังอยู่ในพื้นที่ หกสิบเจ็ด จังหวัดนะคุณนะ
ยังมีอีกสิบจังหวัดที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลยสักคนหนึ่งนะครับ
เราก็ต้องแจ้งกันหน่อยนะฮะว่าสิบจังหวัดที่ยังสามารถที่จะป้องกัน
ค่ายของคุณยังไม่แตกก็คือที่กำแพงเพชร
ชัยนาท ตราด น่าน บึงกาฬ พังงา พิจิตร ระนอง สิงห์บุรี และอ่างทองนะครับ
ค่ะโอ้นี่ก็เป็นสิบจังหวัดนะคะ
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือจะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้ว
อยากให้มันคงอยู่แบบนี้ไม่อยากให้น้อยลงไปกว่านี้นะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่คุณหมอทวีสินพูด
เมื่อวานนี้มีคำพูดของคุณหมอที่บอกว่าการห้ามตกนะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นมวยเนี่ยต้องตั้งกาดตลอดเวลาเลย

กาดตกซะแล้ว ใช่วันนี้หมอบอกว่าพอเห็นตัวเลขออกมาแล้ว
ก็ได้แต่คิดว่าว่าแล้วไหมล่ะ
ซึ่งทางการแพทย์สถิติผู้ป่วยใหม่ที่มีตัวเลขสามหลักแบบนี้
เอาจริงหมอบอกว่าผมก็ไม่อยากจะเจอ
อยากให้เรารักษาระดับสองหลักไปเรื่อย
ซึ่งมันก็เลยทำให้กราฟผู้ป่วยใหม่ตอนนี้พุ่งทะยานขึ้น
แต่ส่วนหนึ่งอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
เป็นเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อที่กลับมาจากอินโดนีเซีย
แล้วทางสบคก็รายงานว่ามี สี่สิบสอง ราย
เรื่องนี้หมอบอกนะคะหมอทวีสินบอกว่า
อย่าเพิ่งไปรังเกียจเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้

แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสเตจควารันทีน

มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออนะฮะ

นี่แหละฮะจึงเป็นสาเหตุสำคัญปัจจัยสำคัญที่สุด
ที่เราต้องเฝ้าระวังกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ
ในจำนวน สี่สิบสอง รายนี้นะครับ
ก็เราเจาะไปในรายจังหวัดกันบ้างนะครับ
เพราะว่าที่สตูนอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
สตูนก่อนหน้านั้นโอ้โหกำแพงแน่นหนา
ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดเลยสักคนหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าที่สตูนนะครับ
มีผู้ที่เดินทางกลับจากอินโดนีเซียในกลุ่ม สิบสอง คนเนี่ย
มาอยู่ที่สตูนยี่สิบหกคน
แล้วมีการตรวจหาเชื้อโควิด
ปรากฏว่าพบที่สตูนเนี่ยคุณโอ้โห สิบห้า คน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูนเปิดเผยออกมาบอกว่า
พอเราพบผู้ติดเชื้อโควิด
เริ่มต้นมาเราก็สิบห้าคนแล้วจากศูนย์
แต่ก็ไม่ท้อนะแต่ก็ไม่ท้อนะฮะ
ต้องมีการที่จะดูแลในกลุ่มนี้ให้เป็นอย่างดีนะครับ
ส่วนที่สงขลาเนี่ยสงขลาเนี่ยนะฮะก็มีผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิดสิบคน
ในกลุ่มสิบคนนี้ก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีแล้วครับ
จากดูแลในสถานที่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ก็จำเป็นที่ต้องมีการกักตัวอาจจะเป็นผู้ที่ใกล้ชิด
หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะโดยจัดให้มีการกักตัว
ภายในสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้
สนามกีฬาพรุค้างคาวในพื้นที่ที่ตำบลบ้านพรุ

แล้วก็ดูแลรักษาต่อที่ศูนย์อภิบาลผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
จังหวัดสงขลาซึ่งตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลนาม่อม
อำเภอนาม่อมซึ่งเป็นโรงพยาบาลสำรอง
รองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนโดยเฉพาะ
เพื่อแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์

แล้วก็ทันทีที่ผู้ที่เดินทางกลับมาจากประเทศอินโดนีเซีย
ได้เดินทางมาถึงที่สงขลาเนี่ยนะครับ
ก็จะมีขั้นตอนการป้องกันรัดกลุ่มเพื่อให้ปลอดภัยที่สุด
โดยให้รถไปจอดเทียบกับประตูทางเข้า
แล้วก็มีการสร้างอุโมงแบบนี้เลยนะคุณนะ
อุโมงทางเดินเชื่อมต่อกันภายในอาคารอย่างมิดชิด

ก็ต้องเดินไปตามเส้นทางในอุโมงตรงนี้นะฮะ
จากนั้นเดินขึ้นลิฟต์ต่อไปยังชั้น๒
และเข้าไปรักษาตัวอยู่ในห้องพยาบาลทันทีนะครับ
ส่วนทีมแพทย์พยาบาลก็ต้องมีการป้องกันให้หนาแน่นที่สุดนะครับ
แล้วก็แยกส่วนระหว่างทีมแพทย์และพยาบาลที่อยู่ในห้อง
ร่วมกับผู้ป่วยกับทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ด้านนอก
มีการสื่อสารผ่านไมโครโฟนโดยผู้ติดเชื้อของสงขลาสิบคน
จะมีทีมแพทย์และพยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ห้ามเข้าเยี่ยมอย่างเด็ดขาดจนกว่าจะหาย
แล้วก็มีการแยกตึกผู้ป่วยเป็นเอกเทศ
นี่คือคนสงขลาที่เดินทางไปอินโดนีเซีย
กลับมาที่สงขลาและติดเชื้อสิบคน
แต่ว่าที่สงขลาก็มีชาวสตูนหนึ่งคน

แล้วก็มาอยู่ที่สงขลาติดเชื้อโควิด๑คน
ก็รวมเป็นว่าที่สงขลามีผู้ที่เดินทางกลับมาจากอินโดนีเซีย
แล้วติดเชื้อโควิดทั้งที่เป็นชาวสงขลาเอง
แล้วก็เป็นชาวสตูนทั้งสิ้นสิบเอ็ดคน

มันจะตรงกับที่คุณหมอทวีสินแถลงออกมาว่ามี สี่สิบสอง คน

เพราะว่าที่สงขลานี้
พบทั้งเป็นชาวสงขาและเป็นชาวสตูน สิบเอ็ด คนถูกต้องไหม
นราธิวาสพบติดเชื้อสองคนบวกกันเป็นสิบสามแล้วนะ
ปัตตานีพบติดเชื้อ เจ็ด คน บวกเป็น ยี่สิบ
ยาลาพบติดเชื้อเจ็ดคนบวกเป็นยี่สิบเจ็ด
ส่วนที่สตูนพบ สิบห้า คนบวกกันเป็น สี่สิบสอง
พอดีนะฮะ ค่ะ ครบถ้วนตาม

ทีนี้นะฮะสำหรับเรื่องของเคอร์ฟิลล์กันบ้างนะฮะ
ปรากฏว่าเรื่องของเคอร์ฟิลล์
คุณผู้ชมครับเมื่อเช้าผู้ช่วยผบตรนะครับ
ก็คือพลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ก็เปิดเผยออกมาบอกว่าตั้งแต่วันที่หกเมษายน
ซึ่งเราเข้มข้นมากถึงมาตรการเคอร์ฟิลล์
ก่อนหน้านั้นในคืนวันที่สามถึงคืนวันที่ห้าเนี่ย

แต่อย่างที่บอกไป หก เมษายน
เราจับจริงปรับจริงใช้กฎหมายบังคับใช้จริงนะครับ
สามารถจับกลุ่มผู้ที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ได้เพิ่มขึ้นวันละพันคนนะคุณ

กรุงเทพมหานครจับกลุ่มได้วันละหนึ่งร้อยคน

แล้วก็เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีไปถึง เก้าร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับ
นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดที่นายแพทย์ทวีสินได้เปิดเผยออกมานะครับ
ค่ะเคอร์ฟิลล์มานี่หกคืนแล้วนะ
จะมาบอกว่าอ้าวลืมอ้าวจำไม่ได้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ